คุณผู้ชมนี่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็พากันไปร่วมพิธีไหว้ครูครอบเสียน
พ่อปู่ฤษีครับที่บ้านพ่อปู่ฤษีจุลัยไตรพบเนธ
ในพื้นที่ตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ตอนเช้าก็มีพิธีการเชิญพ่อปู่จุไลไตรพบเนธ
ประทับร่างทรงอาจารย์น้อยเจ้าพิธีก่อนนะฮะ
ระหว่างทำพิธีครอบเสียงพ่อปู่ฤษีอยู่มีลูกศิษย์หลายคนเกิดอาการของขึ้นนะฮะ
เพราะลายศักดิ์ครอบปุ๊บของขึ้นเลยครับ
มือไม้สั่นทำท่าคล้ายเสือหรือว่าบางคนก็หานุมาน
นี่นี่นี่ของขึ้นไปแล้วนะครับ
คำรามด้วยออกมาไม่เป็นภาษาเลยฮะ
ทุกคนที่ไปก็แตกตื่นนะฮะทำเอาลูกศิษย์ลูกหาต้องเข้าไปช่วยกันประคองเอาไว้ครับ
ก่อนที่ท่านอาจารย์น้อยจะปรับพรมน้ำมนต์ให้ด้วย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำพิธีเมื่อวานนี้นะครับ

ไปต่อกันที่วัดเชตวนารามหรือว่าวัดน้ำดิบที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

เมื่อวานนี้เขามีพิธีไหว้ครูแล้วก็ปลูกเสกกุมารปิ่นเพชรนะฮะ
โดยมีครูบาโชคชัยชัยวุฒโธเจ้าอาวาสวัด
เป็นพิธีเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์แล้วก็เป็นผู้ทำพิธีนะคะ
ท่ามกลางศิษยานุสิตมาร่วมจำนวนมากแล้วนี่อะไรล่ะ
มีการเชิดสิงโตด้วยนะคะแต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือการส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
นี่คุณดูก๊อฟตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ
มีคนตาดีบอกว่าเห็นชัดเลยเป็นตัวเลขนั่นไง
ถ่ายรูปกันไว้แล้วไปซูมชัดที่บ้านนะจ๊ะ ครับ
ไปต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บรรยากาศคึกคักไปด้วยนักเสี่ยงโชคนะครับ
แบบนี้แหละฮะไปไหว้ขอโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
โดยเฉพาะรูปปั้นตาทองงิ้วราย
ซึ่งทุกคนจะมาลุมล้อมนะครับเพื่อส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ด้วยครับ
ขณะที่นางสมหมายศรีสุขอารมณ์ท่านเป็นชาวบ้านอำเภอสามพรานครับ
นำเครื่องเส้นไหว้แล้วก็สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับ
ไปแก้บนตาทองหลังจากได้รับโชคสองชั้นสองชั้นยังไง
คือดวงดีถูกลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมารางวัลเลขหน้าสามตัวหก
เป็นเงินรางวัลสี่หมื่นบาทนะฮะ

คือท่านขายที่ดินมรดกได้กำไรมาอีกล้านกว่าบาทนะครับ

ส่วนแม่ค้าขายลอตเตอรี่เล่าบอกว่า
งวดนี้นะเลขที่ขายดีที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีนะ
อันนี้ไม่ได้ใบ้นะครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าเลขไหนขายดีนะฮะ
คือเป็นเลขเอามาจากอ่างน้ำมนตาทอนนั่นแหละ

รวมถึงเลขท้ายสองตัวของปีพุทธศักราชแล้วก็
คริสตศักราชที่มันยังไม่ออกหกสี่กับสองหนึ่งฮะ
แต่บางคนก็บอกว่าขอที่ไม่มีผีน้อยกับกบชายโยได้ไหม

หาที่ต้องการให้ได้ก่อนดีกว่านะครับ
ส่วนใครที่คิดถึงเจ้าแมวเซเลปจำได้ใช่ไหม
โทนที่ชอบไปอยู่ในท่อนตะเคียนเจ้าโทนตัวดำ

วัดใหม่โคกมรุมที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ครับเมื่อวานเจ้าโทนไปนอนในโพรงแม่ตะเคียนอีกแล้ว

ก่อนจะออกมาแล้วก็กระโดดขึ้นไปนอนอย่างสบาย
บนเบาะรถจักรยานยนต์ของนายกิมลังแตงชุมพล
พอขึ้นรถจักรยานยนต์เสร็จปุ๊บชาวบ้านก็ขอดูเลขรถจักรยานยนต์ซะหน่อย
เพราะมันเนี่ยนะถ้าไปนอนบนแผงไหนแผงนั้นจะมีคนถูก
แล้วคราวนี้ไปนอนบนรถคันนี้เขาก็ว่ากันว่า
เดี๋ยวขอเสี่ยงกันหน่อยเดี๋ยวรู้กันนะเจ้าโทนนะ เจ้าโทนบอกแล้วเอ๊ะวันนี้มีตัวบึ้ง
บึ้งมันต้องก่อนลอตเตอรี่ออกวันหนึ่ง

ไม่เป็นไรเห็นบอกว่าเลขของตัวบึ้งเข้าหลายงวดแล้วนะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่วัดกุฎแห่
ธรรมวิเวกอำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะคะ
มีชาวบ้านทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบ
หุ่นจำลองปู่ชีปะขาวค่ะ
แล้วก็มีการไปส่องหาเลขทะเบียนรถของเจ้าอาวาส
ก็คือเลขหกสามสองหกรวมถึงเลขข้างรถ
เลขเก้าห้าด้วยเพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่

คือก่อนหน้านี้มีชาวบ้านอีกนะ
เขาฝันบอกว่าเห็นปู่ชีปะขาว
มาบอกว่าอยากได้เงิน สามพันแปดร้อย บาท
พร้อมทั้งหาซื้อลอตเตอรี่เลขสามแปด

ทางวัดก็จะมีการทำพิธีบวงสวงปู่ชีพะขาวด้วยนะคะ

ลุ้นกันไปนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ

ถูกต้อง หนึ่งสมองสองมือสองเท้าของเรานะคะ